มุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างพัฒนาทักษะของเยาวชนไทย
ก็เปิดฉากขึ้นอีกครั้งเป็นปีที่สิบเอ็ด
เน้นไปที่การเสริมสร้างทักษะขั้นพื้นฐานให้แข็งแกร่งต่อยอดสู่การเป็นนักฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลอาชีพในอนาคตค่ะ
โดยปีนี้นะคะ ไมโลฟุตซอล สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็จะเปิดคัดเลือกเด็กที่มีใจรักกีฬา อายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปีทั่วประเทศไทยนะคะ
เพื่อมาร่วมทดสอบความสามารถใน ห้า ทักษะพื้นฐานกันเป็นทีม
เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และก็ทุนการศึกษารวมกว่า หกแสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ
โดยการแข่งขันไมโลฟุตซอล สองพันยี่สิบ จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่นอายุด้วยกันนะคะ
ก็จะมีรุ่น เจ็ดถึงแปด ปี รุ่น เก้าถึงสิบ ปี แล้วก็รุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี
รับสมัครรวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสี่ ทีมด้วยกันค่ะ
แต่ละทีมก็จะมีผู้เล่น ห้า คนทำการแข่งขันใน ห้า ฐานที่ทดสอบทักษะ ด้านต่างๆ
โดยอาจารย์หลังดรชันวิทย์ผลชีวินเป็นผู้ออกแบบฐานต่างนะคะ
ฐานต่างห้าฐานที่ว่ามีอะไรบ้าง
มีทักษะการเลี้ยงบอลทักษะการรับการส่งบอลทักษะการเดาะบอลทักษะการโหม่งบอลแล้วก็ทักษะการยิงบอลค่ะ
ก็ออกมาบอกนะคะว่าคือเชื่อว่าเด็กไทยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตสู่ความสำเร็จด้วยคุณค่าทางการกีฬาก็เลย
ไมโลกลับมาครับในปี สองพันยี่สิบ นี้
ภายใต้การแข่งขันรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะรักษาระยะห่างทางสังคม
ตามนโยบายของภาครัฐโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับที่หนึ่ง
ก็ เข้ามาร่วมแข่งขันมาพิสูจน์ทักษะที่พวกเราทุกคนจะต้องมี
แล้วก็พัฒนา ความเชี่ยวชาญหรือว่าทักษะของกีฬาฟุตซอล
กันไปด้วยกันนะครับก็ฝากสำหรับ น้องๆผู้ปกครองโค้ชแล้วก็
ก็จะเริ่มรับสมัครตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึง สิบสี่ กันยายนค่ะ
โดยรอบคัดเลือกจะจัดขึ้นในห้าภาคด้วยกัน
ที่จังหวัดเชียงใหม่อุบลราชธานีสงขลา
สุพรรณบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะ
เริ่มสนามแรก ยี่สิบหก กันยายนนี้
สามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้